คุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปเข้าวัด
ไปเข้าวัดนอกจากไปทำบุญไปฟังเทศไปฟังพระสวดแล้ว
ยังไปดูกิจกรรมของพระสงฆ์
ให้แก่พระสงฆ์ด้วย ใช่ฮะเพื่อดูแลพระและญาติโยมในยามฉุกเฉินเนี่ยคุณ พระภิกษุสงฆ์ โอ้ดีมากเลย
จำนวน สี่สิบ รูปจากวัดต่างๆจากทุกอำเภอในจังหวัดจันทบุรีนะครับ
มารวมตัวกันที่วัดโค้งสนามเป้าที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมือง
เข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพพระศิลานุษปถาก
ซึ่งพระศิลานุปัฏฐากหมายถึงอะไรรู้ไหมคุณ
หมายถึงพระสงฆ์ผู้พยาบาลคนไข้
หรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดหรือว่าอสวนั่นเอง
ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังเรื่องของยาเสพติดในพระสงฆ์
และพัฒนาทักษะการดูแลส่งเสริมสุขภาพของพระพิสุสามเณรในวัด
ที่พบว่าพระสงฆ์มีปัญหาด้านสุขภาพมากขึ้น ทั้งโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือดที่เป็นผล
จากพฤติกรรมเสี่ยงของโรคทั้งการสูบบุหรี่ดื่มกาแฟขาดการออกกำลังกายและเรื่องของอาหารที่ญาติโยมนำไปถวายนั่นแหละฮะ
รวมถึงน้ำปานะที่ญาติโยมนำไปถวายกาแฟน้ำอัดลมน้ำหวานต่าง

โดยหลังจากที่ได้รับการอบรมภาคทฤษฎีแล้ว
อาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดทุกรูป
นี่ครับได้ลงมือฝึกปฏิบัติขั้นตอน
เพื่อให้พระได้มีทักษะในการช่วยเหลือผู้ป่วย

หรือหากญาติโยมมาทำบุญ
ยามเกิดเหตุฉุกเฉินเบื้องต้นเหตุเฉพาะหน้า
พระทุกรูปจะได้ช่วยเหลือทั้งญาติโยมได้
ได้ช่วยเหลือทั้งพระด้วยกันเองได้
เพราะเราไม่รู้หรอกนะเหตุฉุกเฉินจะมีเมื่อไหร่

ใช่ค่ะ แล้วก็ความรู้แบบนี้ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานนะ ใช่ครับ

เพิ่งเคยเห็นนะอสวนะครับ

พระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดด้วยเหมือนกันนะฮะ